ลุงเอี่ยมขอทานเงินล้านณวัดไร่ขิง
กับข่าวลือว่าถูกทิ้ง
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้
ใครที่คิดถึงลุงเอี่ยมห้ามพลาด สิบเก้านาฬิกา